มาดูเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องเดือดร้อนนะคะ
คุณทัศนัยโรสลินขอร้องเรียนเลยนะคะผ่านหน้าจอ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวง
ท่านดูท่านฟังข่าวนี้หน่อยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ชาวบ้านร้องเรียนมาเยอะเลยอย่างบ้านนี้ฉันเนี่ยสองหลัง
จากพันสามกลายเป็นสามพันสี่อีกหลังหนึ่งสองพันสองเป็นสี่พันห้า
เกิดอะไรขึ้นนี่ล่าสุดค่ะผู้กองเอกนะคะ
สารวัตรเอกค่ะสารวัตรเอกออกมาร้องเรียนสารวัตรเอกคือใคร
เป็นอดีตผู้สมัครสอสอจากพักเสรีรวมไทย
ออกมาโพสต์บินค่าไฟแบบนี้ตั้งคำถามค่ะ
ปกติเนี่ยใช้ไฟพฤติกรรมก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากค่า
บินค่าไฟมาเก้าร้อยกว่าบาทแล้วจู่ขึ้นเป็นพันกว่าบาท
งวดนี้ สองพัน กว่าบาทเกิดอะไรขึ้น
ค่ะโอ้โหหลายคนนะคะไม่ใช่เฉพาะท่านนี้อย่างเดียวนะ

ซึ่งปกติแล้วผมจะพยายามไม่เปิดแอร์เลย

เราก็พฤติกรรมมันปกติอะฮะ
แต่ก็แปลกใจว่าเฮ้ยมันขึ้นมายังไงเป็นเท่าตัว
นี่ไงคุณก็ตั้งคำถามดิฉันก็ตั้งคำถาม
แล้วปรากฏว่าชาวเน็ตเนี่ยเยอะเลยนะคะ
ตั้งคำถามค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วหลายคนมาแสดงความคิดเห็นนะคะ

เนี่ยว่าทำไมค่าไฟมันสูงขึ้น
อย่างน่าพิษวงศ์งงงวยและน่าตกใจกลัวมาก
เพราะหลายคนตอนนี้ต้องบอกยอมรับนะคะว่า

ทำไมมันช่างสวนกระแสจากที่นายกรัฐมนตรี

หนุ่มอุบลราชธานีเมืองดอกบัวค่ะ
โชว์ใบเรียกเก็บค่าไฟค่ะ

เขาบอกว่าต่อให้ใช้ไฟเพิ่มอีกเท่าตัว

สูงกว่าเดิม สามถึงสี่ เท่าตัว
คือหกพันมันเหมือนบ้านสามหลังรวมกันนะ

เออเออมันคืออะไรเนี่ยฮะ

ต่อมาค่ะคุณผู้ชมทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ

โดยบอกว่าเดี๋ยวจะขอเข้าไปตรวจสอบเรื่องของค่าไฟแพงให้

คุณผู้ชมฟังนะคะอันนี้เป็นผลประโยชน์ของท่าน

ใครที่คิดว่าค่าไฟที่คุณใช้อยู่เนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ย

สามารถไปทำเรื่องให้การไฟฟ้าไปตรวจสอบให้ได้
ซึ่งทางการไฟฟ้าจะตรวจสอบให้ทุกราย
ส่วนฟรีหรือเปล่าอันนี้ในสคริปต์ไม่ได้บอก
เดี๋ยวผมจะทำดูนะอยากรู้เหมือนกัน

นครหลวงครับ อืม ใช่ค่ะ
คุณคุณคุณมนฤดีมีปัญหาเหมือนกันไหมค
เหมือนกันค่ะจากประมาณ สามพัน ปลายๆก็เกือบ ห้าพัน เหมือนกัน ห้าพัน ห้าพัน ใช่
ใช่ คุณผู้ชมทีนี้
คุณผู้ชมดิฉันเรื่องนี้นะดิฉันขยี้ตาสิบแปดรอบจริงเหรอ?
คนนี้ออกมาเสนอมาตรการสวนกระแสจริงเหรอ?

คุณคำนูลสิทธิสมานเป็นใครล่ะ
เป็นสมาชิกวุฒิสภาเป็นสวเป็นสวที่มาจากการแต่งตั้งโดยคณะคสชคุณค่ะ
ออกมาโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กบอกว่าหากโควิด สิบเก้า ลากยาวรัฐบาลต้องฟังเสียงประชาชน
ลดค่าไฟ สามเปอร์เซ็นต์ และให้ใช้ไฟฟรีเฉพาะผู้ใช้ขนาด ห้า แอมป์ไม่เกิน เก้าสิบ หน่วย
แค่เท่านี้คุณคำนวณบอกว่าผู้คนขบขันรักคนขมขื่นกันทั่ว
เพราะไอ้มาตรการแค่นี้มันไม่ได้ช่วยลดภาระให้กับประชาชน
เพราะฉะนั้นคุณคำนวณสิทธิสมานบอกว่า
โดยมีการเสนอให้ รัฐบาลต้องให้ประชาชนใช้ไฟฟ้าฟรีทุกบ้าน
บ้านละ หนึ่งพัน บาท เกินจาก หนึ่งพัน บาท ลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ทำแบบนี้เป็นระยะเวลาสามเดือน
ยืนยันเลยนะคะว่าการกระทำแบบนี้กฎหมายให้ทำได้
คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.
กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคุณสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์

นำเรื่องนี้เสนอต่อคณะรัฐมนตรีเป็นการเร่งด่วน

จากหกร้อยเป็นสองพันหนึ่งค่าไฟ

ตอนนี้ต้องมาจ่าย สี่พันแปดร้อย ครับล่าสุด

ลองตรวจสอบลองแจ้งไปทางการไฟฟ้า

อาจจะมีปัญหาเรื่องของมิเตอร์หรือเปล่าหรือไม่อย่างไร
แต่ก็แต่มันก็น่าแปลกว่าทำไมทุกคนมันเป็นเหมือนกันหมด

แปลว่าคนข้อนประเทศมีปัญหาเหมือนกันหมดนะ นั่นสิ
จะบอกว่าอากาศร้อนหน้าร้อน

อันนี้พยายามหาเหตุผลนะนะพยายามหาเหตุผลว่าเกิดจากอะไร